เดี๋ยวจะให้ดูค่ะคราวนี้เป็นโจขาสั้น
โจขาสั้นเป็นนักเรียนนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตีกันไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนเลยค่ะ
ควันเห็นภาพแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเด็กช่าง
แบบที่ดิฉันบอกตอนแรกว่านี่คือเด็กนักเรียน
เด็กนักเรียนแก๊งขาสั้นเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตีกัน
มีเด็กปหนึ่งอะโดนลูกหลงอุ้ย

เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะมสาม
เองมสามอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเซาคือเขาไล่กันมานะ
มีมีดเอามีดมาฟันไล่ตีกันมาแล้วเด็กมห้าก็โดนฟันเข้าไปที่แขน
ตอนนั้นเนี่ยนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ไงหลังจากนั้นไอ้ควันขาวตุ้มขึ้นมา
นี่คือปลาระเบิดปิงปองใส่พอใส่เสร็จก็แยกย้ายกันวิ่งหนี
นี่เกิดขึ้นตรงลานวัดเลยนะ ลานวัดดอนทองที่ตำบลบางตีนเป็ดที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราค่ะ
ทีนี้ตอนที่เขาปลาระเบิดปรากฏว่าไอ้ระเบิดที่ปลามันพลาด
พลาดก็ไปโดนกระบะของผู้ปกครองที่กำลังจอดอยู่แถวนั้นน่ะ
กระจกกระบะแตกนี่ด้านข้างรถน่ะบุบนะ
แล้วแถมที่สำคัญไปโดนเด็กป๑
เด็กปหนึ่งน้องนั่งอยู่ในรถนี้ค่ะ
ใช่ แล้วพอแรงของระเบิดปิงปองที่ปลาไปกระจกแตกใช่ไหม
ปรากฏว่ากระจกไปบาดหูของเด็กปหนึ่ง
ส่วนเด็กมห้าอายุสิบเจ็ดที่โดนกลุ่มผู้ก่อเหตุฟันเนี่ยคงจะฟันผิดตัวค่ะ

ทีนี้เราไปคุยกับเจ้าของกระบะ
เจ้าของกระบะที่โดนลูกหลงปลาระเบิดปิงปองใส่เนี่ย
นะแล้วกระบะเขากระจกแตกด้านข้างยุบเนี่ยนะ
คุณสมจิตคุณลุงสมจิตบอกแบบนี้หลานผมนั่งมาอยู่ในรถนะโดนเศษกระจกบาดหู
หลานบอกเลยนะปู่ปู่หนูเจ็บหู

แจ้งความไว้แล้วเพราะว่าเหตุการณ์นี้คิดดูสิคุณผู้ชมในลานวัดแท้
ยังมาก่อเหตุแบบนี้แล้วช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
มันเป็นช่วงเย็นโรงเรียนเลิกพอดี
พ่อแม่ผู้ปกครองก็มารอรับเด็กนั่นแหละแล้วถามว่าปู่คะ
อาการของหลานตอนนี้เป็นยังไงบ้างปลอดภัยดีแล้วนะ
แล้วก็อยากให้ฝั่งผู้ก่อเหตุเอามารับผิดชอบด้วย
ตำรวจก็ต้องสอบหาผู้กระทำผิดละค่ะแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาตัวพ่อแม่เด็กเนี่ยนะ
มาพูดคุยแล้วหาทางออกต่อไป
นี่มันเกิดขึ้นกลายเป็นว่าเป็นแก๊งขาสั้น

มันสะท้อนอะไรบางอย่างให้เห็นในสังคมไหมคุณผู้ชม
จริงมีข่าวแบบเด็กช่างตีกันทุกวันทุกวันเลยนะ

แต่อันนี้เด็กมันยังมต้นนะเอาจริงนะแค่มสามนี่คือมต้น
หามระเบิดกันง่ายจังเลยนะครับ